แล้วหลังจากที่ปอกับโรเบิร์ตตอนนี้ไม่ใช่โยคีเลยนะ
เพราะว่าลาศีลเรียบร้อยแล้วจากการบวชพรามเนี่ย
คนก็รออยู่รอคุณแม่พนิดา
เพราะคุณแม่พนิดาบอกว่าหลังศึกเสร็จหรือว่าลาศีลเสร็จเนี่ย
จะรอฟังคำสารภาพจากปอกับโรเบิร์ต

แต่คุณแม่บอกยังไม่อยากไปเค้นอะไรฮะ

คุณแม่พนิดาบอกว่าช่วงนี้ยังไม่อยากพูดถึงเรื่องคดีคุณแตงโมเลย
เพราะว่าแต่ละวันแต่ละวันที่ผ่านไปคุณแม่ร้องไห้ทุกวันเลย
แล้วก็มีการขอให้คุณตังโมก็คือลูกสาวเนี่ยนะ
ช่วยให้แม่ทำคดีนี้ให้สำเร็จด้วยครับ
คุณแม่พนิดาเนี่ยบอกว่าในแง่ความรู้สึกตอนนี้
ยิ่งคิดถึงคุณแตงโมทุกวันเลย
คนที่เสียลูกไปก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกัน
ทุกวันนี้แม่ร้องไห้กับน้องทุกวันก็หมายถึงคุณแตงโมนะฮะ
เวลาที่คุณแม่ออกมาทำเรื่องคดีก็บอกกับ
น้องขอให้ช่วยแม่ให้ทำสำเร็จด้วย
ยอมรับว่าคิดถึงลูกแตงโมมาก
บางวันเนี่ยรู้สึกหมดพลังจนคุณแม่แทบอยากตายครับ

ทุกวันนี้ได้แต่ถามว่าทำไมน้องต้องทิ้งแม่ไป
ทั้งที่อายุก็ยังสั้นกำลังสวยมีงานที่ดี
ทุกอย่างก็มีพร้อมหมดทำไมต้องมาทิ้งคุณแม่ไปด้วยครับ

พูดยากนะคะ คนเสียลูกเนี่ย พูดไม่ออก มัน
มันนับวันก็ยิ่งคิดถึงเขา
คุณแม่ก็ร้องไห้กับรูปลูกทุกวัน
แล้วก็บอกว่า เวลาที่คุณแม่โดน
ต้องออกมาทำงานกับตำรวจกับทนายเนี่ย
ก็ขอเขาว่าขอให้ช่วยคุณแม่ด้วย
คุณแม่ทำเพื่อน้องนะคุณแม่ออกมาทำเพื่อหาความยุติธรรมให้น้อง
ให้ช่วยคุณแม่ให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณแม่กำลังจะออกมาเนี่ย
จะออกมาทุกครั้งที่ออกมาเนี่ยค่ะต้องบอกเขา

เหมือนหมดพลังแล้วมันก็
คิดถึงลูกมากหมดพลังจนแบบอยากจะตายด้วยซ้ำไป
แม่จิ๋มก็พูดไปสะอื้นไปนะครับ

ส่วนเรื่องปอกับโรเบิร์ตที่ลาศิลป์จากการบวชพรามมาครบสิบห้าวันแล้วเนี่ย
แม่จิ๋มบอกทั้งคู่โทรมาหาแม่แล้วนะ
ตอนที่แม่เดินทางมาสพเมืองนนทบุรีเนี่ย
โรเบิร์ตบอกแม่ว่าหลังจากไปบวชถือศีลมาตอนนี้

ได้ข้อคิดอะไรหลายอย่างที่จะนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน
ความโกรธความโมโหร้ายก็ดีขึ้น
คุณแม่บอกน้ำเสียงโรเบิร์ตเนี่ยนะตอนที่ใช้คุยกับแม่ก็ดูเย็นลง
ส่วนปอล่ะแม่บอกปอเขาพูดจาดีอยู่แล้ว
มีการถามสารทุกข์สุขดิบของคุณแม่
แต่ก็ยังไม่ได้สารภาพเรื่องบนเรือตามที่เคยพูดไว้นะ
แล้วแม่ก็ไม่ได้เค้นถามอะไรด้วยแม่บอกยังไม่ถึงเวลา
เพราะทั้งคู่เพิ่งจะศึกมาก็ยังไม่ได้นัดมาพูดคุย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

คุณแม่ก็ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวต้องดูจังหวะ ดูจังหวะเวลาว่าเขา ก็ต้องสารภาพต่อหน้าสื่อมวลชนด้วยอะ